คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาขอไปต่อที่สาวคนนี้เลยว่า
แต่ว่าขออุทานดังว่าปั๊วมากแม่

ห่างหายไปนานล่าสุดกลับมารับบทแซ่บนะคะ
รับรองว่าไม่ทำให้แฟนผิดหวังอย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
และที่เราสนใจโฟกัสเป็นพิเศษเรื่องอะไรรู้ไหม

เรื่องหัวใจในวัยห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ยังเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเขาว่าอย่างนั้นเลยนะ
คบแฟนเด็กอายุห่างกันสามสิบปีมาครบสามปี

จากเมื่อก่อนฝ่ายชายอายุสิบแปดนะคุณผู้ชม
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ก็ขึ้นปีที่สามก็แฮปปี้ดีสิคะ
แต่จะแต่งไม่แต่งเอ้ามาฟังพี่เอ๊กันนะคะ
ที่เขาหาว่าเป็นโรคโคแก่กินย่าอ่อน

ไม่โสดค่ะมีแฟนคนเดิมสามปีแล้ว
เด็กน้อยปีนี้อายุยี่สิบเอ็ดแล้วเด็กน้อยฉัน

ใครจะเมาส์อะไรใครจะว่าแบบอะไรก็ตาม
อะไรนะ ป้าแก่กินย่าอะไรอย่างนี้
เมื่อความสุขของเราเราได้กินอิจฉาแล้วสิ
นั่นแหละค่ะได้กินอิจฉาแล้วสิ
แววตาแม่แบบว่าไงล่ะ

ก็มีการเผื่อจงเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีความสุขณปัจจุบันดีแล้วค่ะพี่
หลักการนี้ใช้ได้กับความรักทุกวัย
ไม่ว่าจะเป็นแบบห่างกันห้าสิบปียี่สิบปี